คุณผู้ชมครับยังมีเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นบนท้องถนนอยู่นะฮะ
อันนี้เป็นท้องถนนในพื้นที่กรุงเทพมนาคม

กำลังขับรถไปดูไฟประดับประดาบนถนนราชดำเนินอยู่
แล้วก็ถ่ายคลิปนี้ไว้ได้
คลิปอะไรถึงมีคำพูดว่าโอ้โหมันตบแรงเลยนะเนี่ย

ถ่ายไว้เมื่อกี้ถ่ายช็อตเมื่อกี้ได้ปะ ถ่ายช็อตเมื่อกี้ได้เปล่า ค่ะ ไม่ไม่เห็นทะเบียน ไม่ใช่ถ่ายช็อตเมื่อกี้ได้ปะ ถ่ายไปเรื่อยกันถ่ายไปเรื่อยกัน ได้ โอ๊ยทำไมอะให้พูดอะไรอะทำไมต้องตบแรงขนาดนั้นด้วยคะ
ผมเชื่อว่าคนในรถหลายคันเขาก็เห็นเหตุการณ์นี้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางถนนขณะจอดติดไฟแดงอยู่ที่แยกอนุสาวรีประชา
ธิปไตยถนนราชดำเนินนะครับชายรูปร่างสูง
ขี่รถจักรยานยนต์มาพร้อมกับผู้หญิงเสื้อดำคนนี้
ก่อนที่จะลงมาตบหน้าผู้หญิงที่มาด้วยกันหลายครั้ง
เสียงดังสนั่นและบังคับให้พูดพูดพูดอะไรเนี่ยนะฮะ
จากนั้นรถจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุก็ขี่ออกไป
โดยมีผู้หญิงที่ถูกตบหน้าก็นั่งซ้อนท้ายกันไปด้วยนะครับ
ผู้โพสต์ระบุข้อความในคลิปนี้ว่า
เมื่อวานนี้ไปดูไฟที่ราชดำเนินกำลังถ่ายไฟอยู่ดี
ได้ถ่ายหนังสดซะงั้นแฮชแท็กไม่สนับสนุนความรุนแรงนะครับ
ชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในคลิปนี้ต่างเชื่อว่า
เป็นเรื่องของคนในครอบครัวทะเลาะกัน
ซึ่งทั้งคู่อาจจะเป็นสามีภรรยากัน
ขณะที่ชาวเน็ตอีกส่วนหนึ่งมองว่าแม้จะเป็นเรื่องสามีภรรยาทะเลาะกัน
ก็สามารถแจ้งให้ตำรวจเข้าระงับเหตุได้
เพราะขนาดกลางถนนฝ่ายชายยังกล้าทำร้ายขนาดนี้
หากกลับบ้านหรือว่าไปในที่รับตาคน
ฝ่ายหญิงอาจจะโดนหนักกว่านี้ก็ได้นะครับ